คุณผู้ชมครับมีผลวิจัยที่ระบุว่า
กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีการจราจรติดขัดหนักที่สุดในโลก
พูดง่ายๆก็คือว่ารถติดมากที่สุดในโลกนะครับ
ปัญหารถติดที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะหลังเวลาเลิกงาน
ทำให้คนใช้เวลาเดินทางนานกว่าปกติ
นี่แหละครับที่ทำให้แต่ละปีแล้วต้องสูญเสียโอกาสกว่าหมื่นล้านบาท
เฉลี่ยต่อวันก็วันละประมาณ หกสิบ ล้านบาทด้วยกัน
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณติตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
การจราจรที่แสนสาหัสในกรุงเทพมหานคร
ได้ทำให้กรุงเทพรั้งอันดับหนึ่งเมืองที่รถติดที่สุดในโลก
โดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนหลังเลิกงาน
ชั้นนำของโลกธอมทอมระบุว่า
การเดินทางในชั่วโมงเร่งด่วนของคนกรุงเทพ
ใช้เวลามากกว่าปกติถึงสองเท่า
และมีแนวโน้มว่าคนกรุงจะต้องเผชิญกับวิกฤตจราจรหนักขึ้นเรื่อย
เพราะชนชั้นกลางมีความสามารถในการเข้าถึงรถยนต์มากขึ้น
ขณะที่ข้อมูลของศูนย์วิจัยกษิกร
ระบุว่าปัญหารถติดทำให้คนกรุงเทพ
ต้องใช้เวลาในการเดินทางนานขึ้น สามสิบห้า นาที

เมื่อนำมาคำนวณเป็นค่าเสียโอกาสทางด้านเวลาที่คนกรุงเทพ
ต้องติดอยู่บนถนนแทนที่จะนำเวลานั้นไปสร้างรายได้
หรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น
คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี
เฉลี่ยวันละ หกสิบ ล้านบาท
ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกษิกรระบุด้วยว่าปัญหารถติด
ผลักดันให้คนกรุงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือวิธีเดินทาง
จึงทำให้เกิดการบิดเบือนค่าใช้จ่ายจากธุรกิจหนึ่งไปสู่ธุรกิจหนึ่ง
และการบริโภคเชื้อเพลิงพลังงานเพิ่มขึ้น
คิดเป็นเม็ดเงินประมาณ หกพัน ล้านบาทต่อปี
รายงานระบุด้วยว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้กรุงเทพจัดอันดับเป็นเมืองที่รถติดที่สุดในโลก
เกิดจากจำนวนรถยนต์ที่หนาแน่น
วินัยจราจรของผู้ใช้ถนนและการบังคับใช้กฎหมายที่หละหลวม
ส่งผลให้คณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติหรือนปท.
มีมติแก้ไขกฎหมาย ห้า ประเด็น เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรในประเทศไทยอย่างจริงจัง
เพิ่มบทลงโทษผู้กระทำความผิดกรณีเมาแล้วขับ
ปรับลดความเร็วในเขตเมืองให้เหมาะสมกับสภาพการจราจรในแต่ละพื้นที่
เพิ่มความเข้มงวดในการออกใบขับขี่ตามมาตรการออกยากยึดง่าย
ป้องกันอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะ
และ ห้า การคาดเข็มขัดนิรภัย
เพื่อนำร่องการบังคับใช้กฎหมายจราจรในกรุงเทพมหานคร
กองบังคับการตำรวจจราจรได้เดินหน้าโครงการ
เพื่อเอาผิดกับผู้กระทำความผิดบนท้องถนน
และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้ถนนคนอื่นๆค่ะ
มีเป้าหมายเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
และแก้ไขปัญหารถติดในกรุงเทพมหานคร
ด้วยการเอาจริงกับผู้ฝ่าฝืนกฎอย่างเมาแล้วขับ

การไม่สวมหมวกกันน็อกและฝ่าไฟแดง
ล่าสุดพลเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
นับตั้งแต่บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นมากว่า สิบ วัน
มีการออกใบสั่งแล้วกว่า ห้าพัน ใบ
โดยอนาคตหากปัญหาจราจรยังไม่เป็นผลที่น่าพึงพอใจ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาจพิจารณานำมาตรา

เพื่อเพิ่มโทษแก่ผู้กระทำผิดกฎหมายให้รุนแรงขึ้น
ซึ่งจะสามารถลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
และลดเวลาการเดินทางของคนกรุงเทพไปได้อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน